ไปตามกันต่อนะคะ จะบอกว่าเป็นดราม่าควันหลงวันวาเลนไทน์นะคะ ของใบเฟิร์นพัสกรนั่นเองค่ะ มีคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะ
จนเธอเนี่ยต้องชี้แจงผ่าน ไอ จี Story บอกว่าเฟิร์นจะออกมาแถลงวันพุธนะคะ เฟิร์นเข้าใจว่าพี่ๆเนี่ยคงอยากจะทราบเรื่องราวทั้งหมด
จึงต้องไปถามเอากับคุณพ่อคุณแม่ของเฟิร์นซึ่งท่านทั้งสองก็ไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้ค่ะ
ข้อเท็จจริงทุกอย่างอยู่กับเฟิร์นหมดเลย ส่วนรบกวนนะคะ รบกวนระหว่างนี้รอวันพุธนะคะ รอฟังจากปากใบเฟิร์นเองค่ะ
ท่านทั้งสองไม่รู้เรื่องเลยจริงเฟิร์นเสียใจที่ท่านต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่ฝ่ายชายคุณเจโม่เนี่ยก็ยังมีรูปคู่กับสาวใบเฟิร์นอยู่นะ
ต้องรอฟังพรุ่งนี้นะคะ พร้อมกันว่าตกลงโลกสองใบที่ฝ่ายชายเนี่ยคบซ้อนกับแฟนอีกคนนึงสิบปีเนี่ยมันจริงหรือเปล่า